ต้นเดือนธันวาคมนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงของฤดูการเปิดหีบอ้อย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดังนั้น
ตอนนี้ก็จะมีรถขนส่งบรรทุกอ้อยเนี่ยวิ่งกันอย่างขวักไขวใน
เพราะว่าขนส่งแต่ละครั้งนั้นต้องขนส่งเน้นจำนวนมาก
เพื่อจะลดต้นทุนในการขนส่งอ้อยนั่นเองนะครับ
ดังนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นมาอีกด้านหนึ่ง
ก็คือว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายตามมา
สำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน

อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา
เพื่อรอฟังคำตอบจากผู้ว่าราชการจังหวัด
ไม่ต้องวิ่งเข้าด่านชั่งน้ำหนักสีคิ้ว

สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย
ได้ประกาศเปิดหีบอ้อยอย่างเป็นทางการ
เมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
เกษตรกรมีเวลาเพียงแค่ห้าเดือนเท่านั้น
ในการขนส่งอ้อยให้ถึงโรงงาน
ชาวไร่อ้อยจึงต้องการลดต้นทุนภาคขนส่ง

สาเหตุหลักเพื่อลดต้นทุนภาคขนส่ง ให้สอดรับกับราคาอ้อยที่มีราคาเพียงตันละ แปดร้อยแปด บาท จากเดิมที่เคยมีราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาท ในขณะที่ต้นทุนการผลิตก็มีแนวโน้มที่จะ

แต่ข้อเรียกร้องของเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย
ก็ทำให้เกิดข้อถกเถียงว่า
เป็นการแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
และสุ่มเสี่ยงที่ภาครัฐจะถูกวิพากษ์วิจารณ์

คนละมาตรฐานกับรถบรรทุกทั่วไป

ในการที่เราจะมีการใช้กฎหมาย

และที่สำคัญที่สุดก็คือ
มันมีผลในเรื่องของเป็นอันตราย
ในการใช้รถใช้ถนนของ ผู้ผู้สัญจรไปมา
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุ

กับเส้นทางในการเดินทางของทุกคนครับ

ลงพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อสำรวจสถานการณ์รถบรรทุกอ้อย

ตั้งแต่เกิดการประท้วงของเกษตรกร

ภาพที่เป็นถนนสายหลักในการขนส่ง
พบรถบรรทุกขนส่งอ้อยตลอดทั้งวัน
และเกือบทุกคันจะบรรทุกอ้อยสูงเกินกว่าตัวรถ
และล้ำออกไปช่วงท้ายรถไม่น้อยกว่า หนึ่ง เมตร
ซึ่งบางคันก็จัดวางอ้อยในคอกรถไม่เรียบร้อย

เช่นเดียวกันกับบริเวณทางโค้ง

ก็มีโอกาสที่จะทำให้รถเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย

เข้าสู่โรงงานน้ำตาลในจังหวัดนครราชศรีมา

ซึ่งการบรรทุกอ้อยเกินน้ำหนักในลักษณะนี้
ย่อมหมายถึงโอกาสที่รถบรรทุก
จะเกิดอุบัติเหตุก็จะมีสูงขึ้นด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน